หม่ำตาหวานของเรายิ้มแบบแฮปปี้มีความสุขมากเลย

เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะเขาได้มันนี่จ๊ะ

เห็นบอกว่าเงินได้มาเป็นปึกเลย เป็นจังใส

แม่ถามว่าจะเอาด้วยเหรอนี่พ่อไม่ถามแล้วพ่อนับแล้วแม่
ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวย ดูแลพระในบ้าน มีแต่สิ่งเจริญเจริญลูก ขอให้เจริญและครอบครัวนะลูกนะ ค่ะ รักพ่อกับแม่ คือหอมฟอร์ด

เลยนะตาม่ำเนี่ยเขาหาตังค์ได้เป็นแบบร้อยล้านอยู่แล้ว
แต่ว่า โอ้ยเงินจากลูกนี่แหละคำนี้แหละพี่แจ๊ค เงินจากลูก

แล้วเป็นยังไงคุณผู้ชมพอเงินเข้ามือปุ๊บนะคะพี่หม่ำก็แจกจุ๊บให้ลูกสาวฟอดใหญ่ไปเลยนะคะคุณเอ็มเนี่ยค่ะ
ยายมดก็อวยพรแบบสุดซึ้งส่วนตาม่ำนั้นนะคะไม่ได้สนใจเลยจ้า

เพราะว่าใกล้จะวันเกิดของเธอแล้ว

ให้ไปสิบเราได้ร้อย

ไอ้มัมเพิ่นก็มีความสุขหลาย

จะได้มาหมื่นเมย์ก็ให้หมื่นแล้วเราจะได้มาแสนให้แม่แสนเราได้มาล้าน

ใช่ค่ะคนกระตันอยู่ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้